ไปโรงพยาบาลสองรอบแต่ว่าหมอไล่กลับบ้าน
บอกว่ามดลูกยังเปิดไม่ถึงสามเซนติเมตร

สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เธอกลับมาคลอดที่บ้านด้วยตัวเอง

แอนเบงหัวเด็กออกมา
ดึงออกมาลูก ดึงไงอะลูก เอาแบกมาลูก หัว โอ้ย มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกกู

เอาผ้า

คนถ่ายเป็นย่าแต่ว่าพ่อเนี่ยร้องไห้

ที่ลูกคลอดออกมาเห็นหน้าลูกครั้งแรก

แต่เรื่องนี้มันเป็นคำถามสำหรับคนในครอบครัวนะ
บอกว่าทำไมหมอไม่รับทำคลอด

และเป็นบรรยากาศการทำคลอดที่ไม่มีใครรู้เรื่องเลย
เป็นการทำคลอดแบบทุลักทุเลมาก
ญาติของผู้หญิงคนนี้นะคะมาช่วยกัน
หลังจากคุณแม่ท้องแก่คนนี้ปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ก็แบ่งคลอดลูกเองในกลางบ้านเลย

ซึ่งต่างก็ไม่ชำนาญในการทำคลอดนะคะ
แต่หญิงสาวก็เบ่งจนคลอดลูกออกมาได้สำเร็จ

เสียงคุณพ่อเขาร้องไห้อะแบบทั้งตกใจทั้งดีใจทั้งนะ
ทันทีที่ลูกออกมาเนี่ยพ่อร้องไห้นะคะ

หลังจากนั้นค่ะญาติก็โทรหาหนึ่งหนึ่ง
ให้มารับแม่แล้วก็เด็กไปโรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยตัดสายสดือไงคะ
แล้วก็มาดูแลอาการเด็กด้วยค่ะ
แต่ว่าการคลอดลูกที่บ้านของผู้หญิงคนนี้

คุณแอนเป็นแม่วัยยี่สิบเจ็ดปี
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แต่ว่าโดนหมอให้กลับบ้านมาก่อน
อ้างว่าปากมดลูกเนี่ยยังเปิดไม่ถึงสามเซนติเมตร
ยังทำคลอดไม่ได้ให้กลับบ้านไปก่อน
ถ้าน้ำคล่ำแตกเนี่ยแล้วค่อยมา
ปรากฏว่าเธอกลับมาถึงบ้านไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะ

เป็นภาพนี้เลยเธอเบ่งเองคลอดลูกเอง

ไปประมาณ ประมาณห้าทุ่ม ของเมื่อวาน

เขาบอกว่าน้ำค่ำยังไม่แตกยังไม่รับคลอด

คือจะออกแล้วหัวออกมาแล้ว
สี่เกือบตีห้าคลอดตอนประมาณตีห้าสิบนาที
ตอนนี้อาการแม่แล้วก็อาการเด็กปลอดภัยทั้งคู่ค่ะ

แต่ว่าญาติติดใจไงติดใจว่าทำไมหมอไม่ทำคลอดให้
ก็เลยร้องเรียนมาที่ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
อยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงว่าทำไมถึงไม่รับทำคลอด
ทั้งที่ผู้ป่วยปวดท้องจะคลอดอยู่แล้วแต่ก็ยังไล่ให้กลับบ้าน
หากแม่และเด็กเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องรอทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ
เป็นการเข้าใจผิดกันตรงไหนหรือไม่อย่างไรนะคะ
แต่ว่าอย่างน้อยแม่และเด็กก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
คือทางญาติได้ตั้งชื่อเล่นให้กับทารกน้อยค่ะ

น้องบุญลือเติบโตแข็งแรงนะลูก

แต่ต้องรอโรงพยาบาลออกมาชี้แจงหน่อยนะ